แล้วมาถึงช่วงนี้นะครับ ตัวแทนของชาวบ้านทั้งอำเภอต้องมาร่วมแรงร่วม
กันนะครับชิงเงินสนับสนุน สามหมื่น บาทในช่วงขอแรง เย้ ช่วงขอแรง กติกาของวันนี้นะครับง่ายๆ
ที่อำเภอไผ่สาลี มีสินค้าอยู่หนึ่งชนิด
ที่โด่งดังมากใช้ในการทำความสะอาด

เครื่อง ถุย ทำไมอะครับ อ๋อ ไม้กวาด

และไม้กวาดที่นี่นะครับเป็นไม้กวาดที่ดีมาก ครับ
กวาดสองสามครั้งพังหลุด
ไม่หลุดแข็ง แรง ทนทาน ไม่หลุด แข็งแรงทนทาน

วันนี้เราจะเอาไม้กวาดมาแข่งขันเกมนะครับ
ในเกมที่มีชื่อว่าไม้กวาดไพศาลีสามัคคีมีพลัง
เย้ กติกาเกม
ไม้กวาดไทยสาลีสามัคคีมีพลัง
ด่านที่หนึ่งครับเด็กขนดอกไม้กวาดลงจากท้ายรถปิกอัพอีซูซุ
แล้ววิ่งไปให้ด่านถัดไป
ด่านที่สองผู้ใหญ่ช่วยกันคัดก้านที่สามารถนำมาใช้ทำไม้กวาดดอกหญ้าได้
ด่านที่สามผู้ใหญ่และผู้สูงวัยมัดช่อดอกไม้กวาดด้วยลวด
ให้ได้จำนวน ยี่สิบห้า ช่อสำหรับทำไม้กวาด ห้า ด้าม
และส่งไปให้เด็กลำเลียงไปยังด่านสุดท้าย
ซึ่งด่านนี้ครับผู้ใหญ่จะต้องเย็บช่อไม้กวาดให้ติดกับด้ามแล้วนำไปแขวน
ทั้งหมดนี้มีเวลาเพียงแค่ห้านาที
ถ้าทำได้รับเงินรางวัลไปเลยครับ สาม

พร้อมไหม
พร้อม ค่ะง่ายๆครับท่านประธานพอผมนับนะครับหนึ่ง สอง สามสิ้นเสียงนกหวีดปุ๊บ
ท่านประธานถลกผ้าถุงขึ้น แล้ววิ่ง วิ่งขึ้นไปบนรถกระบะอิซูซุ
ไม่ไม่ท่านประธานไม่ได้แข่งด้วย มาเป็นสักขีพยานและกรรมการ อ่าท่านประธานไม่ได้แข่งสักขีพยาน

นาฬิกาจับเวลาอยู่ในมือครับเพียงคุณเสนาลิงให้สัญญาณกดทันทีครับ

พร้อม ห้านาที

มาแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ตับกระจายตับกระจาย

เอาละด่านแรกด่านแรก

สับแล้วสับแล้ว

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ใส่น้ำแล้วครับใส่น้ำ
ยังไม่ได้สักอันนะครับยังไม่ได้สักอันนะครับ

เร็ว

นะครับ เร็

เย็บเย็บเย็บเย็บ สี่สาม
โต๊ะ

นะฮะ ถ้าเกิน
นาที สามหมื่น
ด ต้องไม่เกิน

วัลไปได้หรือเปล่านะ
มีเศษของนาทีอยู่ที่

แต่ถ้าสี่นาทีห้าสิบสี่วินาที

เลขตัวหน้าขอให้เป็นเลข

สี่นาที ห้าสิบ

วินาทีนะครับแน่นอนนะครับ
รับเงิน สาม หมื่น สาม หมื่นบาท
แล้วครับทางไทยรัฐทีวีและรายการอบจมหาสนุกนะครับ
มอบเงินให้สามหมื่น
๓หมื่นครับ

ช่วงช่วงนี้ขัดสนเหลือเกิน

ขอบคุณครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
และขอบคุณนะครับสถานที่ของเรานะครับ

นครสวรรค์ครับ

ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างพี่เพชรมานครสวรรค์ได้มา เออ
วันนี้ได้มาแบบว่ามานครสวรรค์จริงๆ
ไม่ใช่แค่ผ่านมาแวะทาน ข้าว เออ

แล้ว ก็ได้รู้ว่าของดีที่นี่มีเยอะมากๆเลย ครับเออ
และที่สำคัญนะครับขอบคุณนะครับท่านประธานนะครับ
แล้วก็อบจจังหวัดนครสวรรค์

พาเราไปทุกที่ทั่วไทยนะครับ
Isuzu D-Max ครับ

ถ้าจังหวัดของท่านนะครับมีเรื่องราวดีๆนะครับ
อยากจะเล่าให้เราฟังนะครับผม
ส่งเรื่องราวของท่านมาใน Facebook นะครับ

และเราจะได้เจอกันนะครับ
อย่าลืมนะครับติดตามรายการอบจมหาสนุกได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคียกจังหวัดนะครับสวัสดีครับ มาแล้วจ้ากิจกรรมประจำสัปดาห์กับของที่ระลึกจากรายการอบจ.
สนุกเพียงกดไลค์และกดแชร์พร้อมตอบคำถามเข้ามาว่าผักพื้นบ้านที่ชาวไผ่สาลีนำมาทำเมนูแกงส้มในช่วงขอชิมคือผักอะไรระหว่างหนึ่งผักซึกหรือสองผักหวาน ตอบคำถามเข้ามาทาง เฟซบุ๊กอบจมหาสนุกประกาศรายชื่อผู้ได้รับ
ของรางวัลสองท่านทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกในวันศุกร์ถัดไป
หลังจากรายการออกอากาศนะ
อบจมหาสนุก